สอยสอยหายแซ่บหายสอยเลย
จะบอกว่างานเนี่ยหายแซ่บหายสอยไปเลยเพราะว่าอะไร
ศิลปินนักร้องโดนแคนเซิลงานหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ปีใหม่ยังไงอยู่รอดยังไงคุณผู้ชม
ไผ่พงศธรไผ่รถแห่ค่ะล่าสุดเนี่ยก็โดนแคนเซิลงานเหมือนกันนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเนี่ย
ซิงเกิลที่มีชื่อว่าคนในความลับรวมไปถึงรถแห่ด้วย
เดินทางไปมอบความสุขให้แฟนเพลงทั่วประเทศ
ในช่วงปีใหม่ป๊าติเถอะ
แต่กลับต้องสูญเสียงานในช่วงปีใหม่นี้ค่ะ
เพราะว่าถูกยกเลิกไปหลายงานเลย
ไผ่บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตอนนี้ ต้องลุ้น คิวงานกันแบบ รายวันเลยค่ะ What is it Maybe uh,
เพราะว่าวัน นี้ว่า จ้าง พรุ่งนี้ อาจจะถูก ยกเลิก ก็ได้ ทุก ขั้นตอนเรา ทำเองเราชิมรสชาติเองเราก็รู้
เออนะคะสถานการณ์โควิดในตอนนี้คุณผู้ชมค่ะก็ต้องยอมรับกันจริง
แต่แถมตอนนี้นะก็มีสายพันธุ์ตัวใหม่เข้ามาด้วย

เพราะว่าผลกระทบนี้เกิดขึ้นกับทุกคนเลย

รอได้พบเจอแฟนเพลงหน้าเวทีอีกครั้งนะคะ
เห็นใจจริงพี่เดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ

แต่มันก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับ
ตั้งแต่ทำรถแห่ออกมาก็จริงๆเราก็ตั้งใจไว้ว่า
จะไปรับใช้แฟนไปในที่ต่าง
แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังครับยังไม่สามารถไปได้ก็

ก็หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะมีโอกาสได้กลับไปทำงานแบบนั้นเหมือนเดิม
ตอนนี้ที่เท่าที่เหลือก็ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะ
วันนี้รับงานพรุ่งนี้ก็อาจจะยกก็ได้
ตอนนี้ก็ยกรายวันแล้วครับยกรายวัน
มันไม่ถึงกับท้อนะครับ มันก็เสียดายอยากเจอ
แต่ถามว่าที่ผ่านมามีท้อไหมก็มีบ้าง
แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำงานนะครับ
เราได้ทำงานละครแล้วก็ได้ทำเพลงใหม่
เราก็มีสินค้าใหม่ของเราคือไผ่คอฟฟี่
แล้วก็ หวังว่า นะครับหวังว่าความคิดถึงของเราสักวันหนึ่งมันจะมีโอกาสได้ไปเจอกัน เออท้อ แต่ว่า มีความหวังนะคุณผู้ชม ค่ะ ก็นี่ไง ถ้าใครคิดถึงพี่ไผ่ก็ซื้อไผ่คอฟฟี่ไปก่อนแล้วกัน กระดก่ ดื่มแบบว่าคล่องคล่องคลอไปเลย อืม นะคะเป็นกำลัง ใจ อืมค่ะอืม ใช เป็นกำลังใจให้กันเนาะ อืม ค่ะ